เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนในการหาคู่นะคะ

เขาจะจัดกิจกรรมหาคู่ให้กับคนโสดนะคะ
เพื่อส่งเสริมให้มีลูกกันให้มากขึ้นค่ะ
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคะ
เพราะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีเด็กเกิดต่ำกว่า หกแสน คน
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ระยะยาวอนาคตของประเทศต้องพึ่งพาผู้สูงอายุมาช่วยทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ
เลยทำให้ต้องจัดกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์ใช้ชื่อกิจกรรมว่าโสดมีตติ้ง
เป็นการเปิดโอกาสให้คนโสดที่รอเนื้อคู่มาพบปะพูดคุยเปิดใจเรียนรู้สร้างมิตรภาพต่อกันนะคะ
โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็โพสต์เฟซบุ๊ก
เชิญชวนให้คนโสดไม่ว่าจะโสดแบบไม่ตั้งใจหรือรอเจอเนื้อคู่ก็ตามเนี่ย
ก็ให้มาร่วมกิจกรรมนี้กันได้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีด้วยค่ะ
เป็นผู้ชายและผู้หญิงจำนวนร้อยคนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ
ข้อข้องใจที่ว่าค่ำวานนี้มีคนโสดหลายร้อยคนไปรวมตัวกันขอพรจากพระตรีมูรติกันอย่างล้นหลามเนี่ยนะคะ
โดยเชื่อว่าเป็นเทพที่จะอำนวยพรนำคนรักที่ปรารถนาดีต่อกันมาเจอกัน
ซึ่งครูพรามอัธวัฒน์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระตรีมูรติมีปางหรือมีหน้าตาอย่างไรก็ไม่มีใครรู้
ไม่มีสูตรที่ตายตัวส่วนตัวมองว่าในประวัติศาสตร์ที่เคยศึกษามา
ปางพระตีมูรตินั้นคนไทยจะสร้างแบบนึงคนอินเดียก็สร้างอีกแบบนึง
อยากให้คนที่ศรัทธาเรื่องนี้มองข้ามว่าใช่หรือไม่ใช่พระตรีมูรตินะคะ
เพราะถ้าหากไปกราบไหว้แล้วสุขใจไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไปกราบไหว้ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่จะทำให้พรนั้นสมหวังหรือประสบความสำเร็จได้ดังใจ
ส่วนมากเนี่ยไม่ได้มาจากการขอพรอย่างเดียวแต่ก็เป็นบุญกุศลที่ทำจากการทำบุญ
การคิดดีทำดีด้วยเพราะว่าถ้าคิดดีทำดีสะสมบุญบารมี
เรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาก็จะตามมาเองนะคะ เช่นเดียวกับนางสาวปิยธิดาวรรณใจอายุ ยี่สิบสาม ปี
ที่เดินทางมาไหว้ขอพรจากพระตรีมูรติ บอกว่าเรื่องนี้อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลมากกว่า
ส่วนตัวยืนยันว่าถ้ามีกระแสต่อต้านเรื่องพระตรีมูรติที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ว่าไม่ใช่รูปแบบที่แท้จริงเนี่ยนะคะ
ตัวเองก็จะยังกลับมาไหว้ที่นี่ต่ออยู่ดีเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าใครมาขอเรื่องความรักก็มักจะสมหวังค่ะ